คุณผู้ชมครับประเด็นทางการเมืองวันนี้ที่หลายคนจับจ้องไป

ที่สุดแล้ววันนี้ตุลาการสารรัฐธรรมนูญใช้เวลาพิจารณาก็
สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะที่สุดแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันนะคะ
ว่ารับคำร้องของกรกตที่ให้วินิจฉัย
ว่าจะยุบพักไทยรักษาชาติหรือไม่
มีการออกเป็นประกาศแบบนี้ออกมา
คุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์นะคะ
ในเอกสารเนี่ยระบุด้วยบอกว่าให้ผู้ถูกร้องเนี่ย
สามารถยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในเจ็ดวัน
มิฉะนั้นถือว่าไม่ติดใจ
พร้อมนัดพิจารณาครั้งต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือบ่ายโมงครึ่ง
หลังจากที่มีการ มีเอกสารนี้ออกมาเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่ศาลก็นำเอกสารสำเนาคำร้องมายื่นต่อภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ซึ่งก็มีนายสุรชัยชินวัฒน์เป็นตัวแทนคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคค่ะ
มาเซ็นรับสำเนาเอกสารคำร้อง
พร้อมกับบอกว่าขอบคุณความเมตตาของสารรัฐธรรมนูล
เปิดโอกาสให้พักได้แก้ข้อกล่าวหา
แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามปฏิบัติตามก็คือ
คุณต้องยื่นคำชี้แจงมาภายในเจ็ดวัน
คุณรับวันนี้คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์
ถ้าเกิดว่านับเวลาบวกไปก็คือต้องยื่นภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดไหม
กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายของการยื่นนะคะ
ส่วนที่พักไทยรักษาชาติค่ะวันนี้เนี่ยนะคะ
นายจตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์

แล้วก็ประธานกรรมการรณรงค์หาเสียงของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็มีการประกาศยุติเลยนะคะ
ยุติการลงพื้นที่การปราศัยใหญ่ทุกเวที
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลในเรื่องนี้ออกมานั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกี่ยวข้องกับพักแบบห่างนี่นะคะ
ก็คือคุณระเบียบรัฐพงพาณิชย
ซึ่งเป็นแม่ของหัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็คือร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์
วันนี้เดินทางค่ะไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

กรณีถูกมือดีโพสต์ข้อความ
หมินประมาทครอบครัวพงพาณิชย์
จนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
กรณีนี้ย้อนเท้าความให้ฟังแบบนี้นะคะ
ระบุชื่อว่าสาวนิตการสุด
มีการโพสต์ข้อความบอกว่ารายการรายการหนึ่ง
ดำเนินการดำเนินรายการ โดยดรสุขุมนวลสกุล
พูดออกอากาศอ้างอิงถึงคุณระเบียบรัฐพงพาณิชย์
ซึ่งเป็นคุณแม่ของหัวหน้าพักเนี่ยนะคะ
ชี้แจงว่าได้โทรคุยกับลูกชายแล้ว
ลูกชายบอกว่าเดิมไม่เคยทราบมาก่อน
ว่าจะเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
เป็นตัวแทนพักเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่เขาสั่งมาให้เสนอแบบนี้
การพูดแก้ตัวแบบนี้ของคุณระเบียบรัฐ
ดังกล่าวย่อมไม่เป็นผลดีต่อภักดิ์ไทยรักษาชาติ
เพราะเท่ากับมีผู้ครอบงำพักได้
เพราะถือว่าพักนี้สั่งได้โดยคุณระเบียบรัฐ
คุณระเบียบรัฐก็เลยบอกว่าการพูดไปมันเป็นการพูด

ไม่ได้มองว่าจะไปครอบงำพักอะไรแต่อย่างใด
มีคนโพสต์แบบนี้ครอบครัวเสียหายหมดเลย
นี่มันถ้าเกิดว่าครอบงำเนี่ยมันผิด พรบเรื่องของพรรคการเมืองนะคะ
ก็เป็นการชี้นำไปดำเนินคดีอย่างอื่นต่อไปได้อีก เนี่ยนะคะ ยุบพรรคได้อีก

อกจากนี้พอถามคุณระเบียบรัฐถึงกรณีที่เกิดขึ้นณขณะนี้
เกี่ยวกับภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่าทุกอย่างลิขิตมาแล้ว
คำถามสื่อมวลชนแบบนี้นะทุกอย่างได้คิดมาแล้ว
ไม่มีใครฝืนอะไรได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
และครอบครัวพร้อมรับชะตากรรมทุกอย่างเพียง
แต่ขอให้มีเมตตาต่อลูกชายตัวเองบ้างค่ะ
ฟังเสียงคุณระเบียบรัฐค่ะ พร้อมน้อมรับทุกอย่าง แต่พี่แดงก็ยังหวังในเรื่องของเมตตานะ เมตตาที่มีต่อลูกต่อครอบครัวของพี่ นะคะ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ทำงานให้ชาติบ้านเมือง ในในส่วนของการ ด้านการเมืองนะคะ แต่ถ้าโอกาสนั้นมันมาไม่ถึง หรือบุญเราไม่ถึง เราก็อาจจะทำเป็นตัวเล็กๆทำอะไรก็ได้

แต่อย่างน้อยลูกพี่จะไม่มีวันไปร้องเรียนกล่าวหาใคร
จะไม่มีวันที่จะทำสิ่งไม่ดีเด็ดขาด
พี่ยืนยันเพราะพี่สอนลูกพี่มาแบบนี้